จากกรณีที่มีคนเขียนจดหมายตำหนินางจุฑามาศอดีตผู้ว่าททท.
ที่ทำให้ลูกสาวต้องมาพลอยรับกรรมติดคุกไปด้วยเนี่ยนะคะ
ล่าสุดซูโมตู้หรือว่านายจรัสพงศ์สุรสวดีก็ปฏิเสธว่า
ไม่ได้เป็นผู้เขียนข้อความตำหนินี้ค่ะ
รวมถึงทางด้านของประธานปปชก็นัดประชุมเร่งรัดคดีที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ
พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติระบุว่า
ในวันที่ ห้า เมษายนนี้ จะมีการประชุมคณะกรรมการประสานและเร่งรัดการดำเนินคดีทุจริตระหว่างประเทศ
โดยหยิบยกคดีเรียกรับสินบนจัดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงเทพของนางจุฑามาศสิริวัล
อดีตผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขึ้นมาพูดคุย
เพื่อเดินหน้าขอข้อมูลจากทางสหรัฐอเมริกาในการติดตามทรัพย์สินคืน
พร้อมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะให้ขั้นตอนต่างเป็นไปอย่างราบรื่น
เพราะการที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบได้อายัดทรัพย์สินของนางจุฑามาศเอาไว้แล้ว
ก็จะทำให้การติดตามทรัพย์สินคืนได้ง่ายขึ้น
นอกจากนั้นก็จะเร่งรัดติดตามความคืบหน้าอีก สิบสอง คดีข้ามชาติด้วย
ขณะที่ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะมีการส่งต่อข้อความตำหนิการกระทำของนางจุฑามาศสิริวัล
โดยลงชื่อว่าตู้ซึ่งทำให้ผู้ที่รับข้อความต่างเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันว่า
น่าจะเป็นข้อความของซูโมตู้จรัสพงศ์สุรสวดี
โดยข้อความที่เขียนเนี่ยแสดงความเห็นใจนางสาวจิตติโสภาสิริวัล
ลูกสาวของนางจุธามาศที่ต้องถูกจำคุกฐานสนับสนุนการกระทำผิดของแม่
เป็นจำนวนถึงสี่สิบสี่ปีแล้วก็ยึดทรัพย์อีกหกสิบสองล้านบาท
หรือปัจจุบันก็คือนางจิตติโสภาทัพพรังศรีจะพูดว่า
ผู้เป็นแม่นำชื่อเอามารับผลประโยชน์ พร้อมทั้งแสดงความเห็นใจลูกชายของนางจิตติโสภาที่เกิดกับนายกฤษพนะบุตรบุตรชายคนโตของนายกรทัพพรังสี
ที่ยังอายุไม่ถึงห้าขวบก็ต้องมาพลัดพรากจากแม่ไปด้วยค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามถึงที่มาที่ไปในการเขียนข้อความแสดงความเห็นในครั้งนี้
จากนายจรัสพงศ์หรือว่าซูโม่ตู้นะคะ ก็ได้รับคำตอบชัดเจนว่าไม่ได้เป็นคนเขียน แล้วก็งงเหมือนกันที่มีคนอ้างว่าข้อมูลนี้มาจากตัวเขาค่ะ